ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะ นักเรียนอาชีวะยกพวกตีกันทะเลาะกันกับคู่อริมันมีอีกแล้วนะคะอ่านข่าวแบบนี้จนเบื่อเบื่อนะคะตำรวจบอกว่าไม่รู้ว่าขัดแย้งส่วนตัวหรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าสถาบันหนึ่งอะค่ะ เขากำลังจะมีการสถาปนาสถาบันเร็วๆนี้ อาจจะแบบโอ้โหต้องประกาศศักดาโชว์ความเก๋าอะไร ครับอืมอ่า
กันแบบกลางถนนแปดโมงเช้าไล่ยิงปาระเบิดใส่กันแบบเนี้ย แล้วคนที่ถูกลุกหลงก็คนไม่รู้เรื่องอะค่ะเขาขับรถตุ๊กๆเขาไปยืนรอผู้โดยสารอยู่แถวนั้นโดนแบบโอ้โหกระสุนเข้าหน้าผากอะคุณภาคภูมิ โอ้โห
สอนอบางกอกใหญ่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ยิงกันนะคะ
ปากซอยจรรย์สนิทวงสิบเอ็ดถนนจรรย์สนิทวงเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ
คนที่โดนลูกหลงชื่อว่านายชาญสะทองแป้นอายุ

โดนกระสุนเข้าที่หน้าผากคุณผู้ชมเลือดเนี่ยออกเยอะเลยนะคะ
แต่ก็ยังมีสติคุยตอบโต้ได้ก็รีบส่งโรงพยาบาลสิริราช

คนหนึ่งถูกยิงที่ขาอีกคนถูกยิงเข้าที่บริเวณราวนม
ทั้งสองคนนี้เป็นนักเรียนของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม
ก็อยู่เยื้องกับจุดที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนนะคะ
จากการตรวจสอบเจอปืนปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
ตกอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนแถวนั้นตกใจมาก

คนที่สัญจรผ่านไปมาวิ่งหนีกันโอ้โหกลัวจะโดนลูกหลง
ทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะยังมีคราบเลือดอยู่เลย
ก็ไปคุยกับในชาญคนขับรถตุ๊กที่โดนลูกหลง
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ขับรถตุ๊กอยู่แถวนี้เป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุก็ยืนอยู่เพื่อรอรับผู้โดยสาร
ก่อนเกิดเหตุเห็นแล้วเด็กนักเรียนอาชีวะของเทคโนโลยีสยามเนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันมากันสองคนขี่มาคนละคัน
แล้วก็กำลังจะเลี้ยวเข้าหน้าร้านสะดวกซื้อที่ปากซอยจรรย์สนิทวงศ์สิบเอ็ด
มีอีกกลุ่มนึงขี่รถจักรยานยนต์มากันห้าคันมากันห้าหกคนไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขี่รถมาแล้วก็ปาดเลยแล้วก็ชักมีดออกมาเลยเข้ามาทำร้ายนักเรียนอาชีวะอะค่ะ
นักเรียนอาชีวะเขาเลยหนีทิ้งรถหนีเข้าไปในซอย เข้าไปในซอยจรัญสนิทวงศ์สิบเอ็ด
แต่ตัวกลุ่มคู่อริเนี่ยถือมีดวิ่งตามเข้าไปในซอย ปรากฏว่า นักเรียนเทคโนวิ่งเข้าไป ครับ
เจอพวก พวกเยอะเลย วิ่งกรูกันออกมายี่สิบกว่าคนนี่ ทีนี้ไอ้คนที่วิ่งตามเข้าไปวิ่งหนีสิคะ
โอ้พลิกเลย อ่า คดีพลิก ทีนี้วิ่งหนีค่ะ ทีนี้พอวิ่งหนีเนี่ย
วิ่งไปหาเพื่อนวิ่งไปที่รถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งไว้แล้วก็ยิงปืนใส่
ใส่กลุ่มที่วิ่งกรูกันออกมาจากซอยอะครับกระสุนก็เลยไปโดนคนขับรถตุ๊กตุ๊กอะค่ะ
แต่ว่ากลุ่มเด็กเทคโนเขาไม่หยุดนะเขาก็ยังวิ่งเข้าหากันอะ
ก็ยังชุนละมุนก่อเหตุกันนะคะทีนี้กลุ่มที่มีปืนยิงใส่ไปสี่นัด
ไปโดนอีกฝั่งหนึ่งบาดเจ็บไปสองคน แล้วก็ปาระเบิดปิงปองใส่สองลูก โอ้โห
แต่ระเบิดทำงานลูกเดียวก็ก่อเหตุกันอยู่แบบเนี้ย
แล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างหนีกันไปกลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมา
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันไปที่มากันห้าคันห้าหกคน
ก็ขี่หนีกันเนี่ย แต่มันมาเนี่ยมันมาทั้งมีดทั้งปืนทั้งระเบิดเลยนะ
งามมีทุกอย่างเลยอะ เนี่ยแล้วลุงชาญบอกว่า
ปกติแล้วทุกวันช่วงเช้าก็จะมาจอดรถตุ๊กตรงนี้มารอรับผู้โดยสาร
ไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงเหมือนครั้งนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นด้วย
จนตัวเองถูกลุกหลงตอนแรกยังไม่คิดว่าโดนยิงนะ
คิดว่าเป็นก้อนหินที่แบบเครื่องมาถูกหน้าผาก
แต่พอเอามือจับดูรู้เลยว่าเป็นลูกกระสุน
ซึ่งโชคดีที่กระสุนเจาะเข้าหน้าผากไม่ถูกเส้นประสาท
ก็เลยไม่เป็นอะไรมากแต่หมอบอกว่ายังไงก็ต้องไปผ่าเอาลูกกระสุนออก
ตอนนี้เย็บไปสิบกว่าเข็มนะครับ
ส่วนปืนที่ตกอยู่ข้างรถตุ๊กนะครับ
ไม่ใช่ของกลุ่มเด็กเทคโนแล้วก็มั่นใจว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุได้เตรียมการมา
เพราะว่ามาแบบถอดป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ออกหมดทุกคันเลย
แล้วก็ปิดบังใบหน้ากันมาด้วย
ซึ่งลุงชาญบอกว่าในฐานะที่เขาก็เคยเรียนช่างกลมาก่อน
นี่ลุงนี่รุ่นพี่ ไม่เคยใช้วิธีการแบบนี้
สมัยลุงนะมีปัญหากับใครนัดต่อยกันตัวต่อตัว
ไม่ใช่เอาอาวุธมาตระเวนก่อเหตุ
แล้วก็ขอให้คิดเสมอว่าพ่อกับแม่ส่งมาเรียน

ที่สำคัญตัวลุงเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
ต้องมาเดือดร้อนจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลไปสี่พันกว่าบาท
พอออกมาจากโรงพยาบาล เนี่ยยังไม่หายดีเนี่ย
ต้องเย็บเนี่ยอยู่ที่หน้าผากเนี่ย
ก็ต้องมาขับรถตุ๊กหาเงินต่อทั้งที่ยังบาดเจ็บกันอยู่
มันลอยแบบปุ๊ตรงนี้ผมก็คำดู
กลายเป็นลูกกระสุนลูกใหญ่เลยครับ

คิดว่าเขาคงเตรียมมาก่อเหตุแน่นอน
เพราะว่าได้ข่าวว่าเขาตีกันมาครั้งหนึ่งแล้ว

ทั้งยิงทั้งปลาระเบิดใส่กันเลย

คิดถึงคนที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่
จะต้องมารับกรรมครั้งนี้ด้วยมัน

คนที่ไม่รู้เรื่องจะต้องโดนด้วย

คิดดูไหนจะต้องเสียเงินไหนจะต้องเจ็บตัว
บางคนก็ตายโดยไม่รู้เรื่อง

คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือพ่อแม่

ยังเจาะเข้าไปนิดเดียว ยังไม่เป็นอะไร
เอ๊ะติได้ถามลุงมาไหมเนี่ยแขวนพระอะไรเนี่ย
โชคดีนะยังไม่แบบเป็นอะไรเยอะเนอะ

ยังไงก็ฝากดูแลค่ารักษาพยาบาลให้ลุงหน่อยนะครับ

ตอนนั้นกำลังเรียงของอยู่หน้าร้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขี่จักรยานยนต์หนีกัน
มีกลุ่มเด็กเทคโนวิ่งตามมา
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ใช้ปืนยิงใส่เข้าไปอีกสี่นัด

ก่อนจะมีเด็กเทคโนคนหนึ่งถูกยิงเข้าที่ขา

ถ้ามันมุ่งมั่นตั้งใจเรียนแบบนี้บ้างก็ดีนะ

แต่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหลบหนีไปได้
แม่ค้าแถวนั้นยอมรับว่าขณะเกิดเหตุกลัวมากไม่เคยคิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ขายของตรงนี้มาสามสิบปีครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุด
ถึงแม้จะไม่มีใครเสียชีวิตแต่มันก็ไม่ควรเกิดขึ้น
เด็กเหล่านี้ต้องไปเรียนหนังสือไม่ใช่มาไล่ฆ่าฟันกันแบบนี้
มาเยอะมันก็เลยคว่างระเบิดมา ลูกแรกก็แตกควนจนมองไม่เห็นอะไร
มีแค่นี้พอเปิดไฟแดงปุ๊บมันก็ไป
ฝ่ายนู้นไม่ได้ท้าทายมันมีปืนแต่ไอ้ฝ่ายนี้มันไม่ยอม

ท้าทายบอกว่าเหมือนกับว่ากูก็ไม่ยอมมึงอะ

วิ่งกูมามันก็จะวิ่งมาต่อยกันแล้วแล้ว

โกนอะสู้มันสู้มันมันก็ไม่ถอย
ฝั่งนี้ก็ไม่ถอยฝั่งนี้ก็ไม่ไม่ถอย
แต่มันไม่ได้ลงมอไซค์นะมันคล่อมมอไซค์แล้วมันยิงเลยนะ
เราก็ตะโกนไปห้าหกรอบ
ถอยให้มันถอยฝั่งนี้ถอย
ไม่ต้องไปลูกมันมีปืนก็ตอบอย่างนี้จริงนะ
ไม่ผมไม่ยอมมันมันก็ตอบผมนะ

อย่าตีกันเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรดีหรอก
คนที่ฉลาดเขาไม่ตีหรอกเชื่อไหม
คนฉลาดเขาต้องเรียนหนังสือทำงานให้พ่อให้แม่ชื่นใจ
ยังพูดเพราะไงผมผมจะสู้มัน
เออทำไมมันมุ่งมั่นในเรื่องสู้กันมาก
เขามีปืนเขามีอะไรก็ไม่สนนะผมจะสู้มัน
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกจารุพัฒน์ทองโกมล
ผู้กำกับการสอนอบางกอกใหญ่
เบื้องต้นเนี่ยคนก่อเหตุที่มากันห้าคน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาห้าคันเนี่ยค่ะ
พอขี่ผ่านจุดเกิดเหตุตรงนี้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะคะ

ไปเจอกับนักเรียนอาชีวะที่ตอนแรกเขามากันสองคนนะคะ
ก็ยิงปืนปลาระเบิดใส่
แต่ว่าฝั่งที่มาสองคนที่เขาวิ่งหนีเข้าไปในซอย

แล้ววิ่งกรูกันออกมายี่สิบกว่าคนเนี่ยค่ะ
แล้วก็มาชุนละมุนกันอย่างที่คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังอะนะ
ทีนี้ก็เลยมีการสั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปดูกล้องวงจรปิด
เพื่อตามตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
สาเหตุเบื้องต้นก็ตั้งประเด็นเรื่องของความขัดแย้งของนักศึกษาต่างสถาบัน
เพราะว่ามีสถาบันแห่งหนึ่งกำลังจะมีการสถาปนาสถาบันสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้
นี่ก็เป็นไปได้ประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ของสถาบันตัวเองอะไรแบบนี้
ส่วนประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวก็ยังไม่ตัดทิ้งนะคะ
เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดก่อนก็น่าจะเห็นว่าใครทำอะไรก่อเหตุยังไงกันบ้าง
แต่ก็จะเห็นเลยว่าแต่งตัวมามิดชิดมากอะนะ